บางทีเราขับรถตามท้ายรถบรรทุก
หรือว่ารถอะไรต่างที่เขามีไฟที่มันส่องสว่าง
มันสว่างวาบสว่างมากเกินไป

ไม่ใช่ไฟดิสโก้

มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิบวับวิบวับเองผม
ถ้าคุณจอดแล้วเต้นคุณมีความผิดด้วยเลยนะ ก็นั่นน่ะสิแต่มันอดใจไม่ไหวไง อดใจไม่ไหว โอ้โห

เพราะมันอันตรายนะครับกับรถที่มีไฟส่องสว่างในลักษณะแบบนี้
เหตุการณ์เกิดแถวไหน
บริเวณเรียบด่วนรามอินทา
โอ้แถวนี้ผมว่าหลายคนรู้จักนะไปบ่อยผมก็ผ่าน
เพราะเป็นทางผ่านบ้านผม คือแถวช่วงตลาดหัวมุมนั่นแหละ ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูนะรถที่ขับตามหลังรถบรรทุกคันนี้

เวลาเบรกทีก็วิบวับวิบวับ อย่างที่เขาบอกกันแหละ
ตาแทบแตกอะครับคุณผู้ชมครับคือสีไฟแบบนี้เอาพูดตรงนะ
ตามกฎหมายมันไม่ถูกต้อง จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ากรมการขนส่งทางบก ไม่ถูกค่ะ
เขามีมาตรการของอุปกรณ์ส่องสว่าง โคมไฟเลี้ยวต้องเป็นแสงสัญญาณกระพริบไฟสีเหลืองอำพัน
ที่ติดอยู่ด้านหน้าสองดวงด้านท้ายสองดวงหรือว่าสี่ดวงนั่นแหละ
แล้วก็โคมไฟหยุดก็คือเบรกติดตั้งไว้ด้านท้ายจำนวนสองหรือว่าสี่ดวง
และต้องเป็นแสงสีแดงสม่ำเสมอคงที่ไม่กระพริบแบบนี้
คือแค่แตะเบรกไฟแดงขึ้นอันนั้นจบเลย

อันนั้นไม่เอาไม่ถูกกฎหมาย
แล้วก็ตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกมาตราเจ็ดสิบเอ็ดประกอบมาตราหนึ่ง
อุปกรณ์และส่วนควบคุมไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด

ก็คือไปปรับแต่งแสงสีด้านหลังแบบนี้ที่เป็นไฟเบรกเนี่ย

แล้วที่สำคัญผู้ขับรถก็จะมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสองวงเล็บสี่
มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ ไม่ใช้เครื่องอุปกรณ์และส่วนควบของรถตามที่กฎหมายกำหนด
ปรับอีก ห้าพัน บาท
เอาแหละง่ายคุณผู้ชมรถมาแบบไหนใช้อย่างนั้น
เป็นไปได้อย่าไปปรับอย่าไปแต่ง
คือถ้าไฟเสียไปเปลี่ยนไฟให้เป็นแบบเดิม